กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่มีต่อก้าวไกลนะคะก็คือว่ามันอดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นขั้นแรก
ที่จะไปสู่การเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองหรือแม้กระทั่งโครงสร้างอำนาจใหญ่ของประเทศไทย
แล้วก็มีหลายคนเชื่อว่าจะกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
คนที่จะทำให้เกิดผลกระทบกับสถาบันพระมหากษัตริย์คือคนที่โหนและเอามาเป็นประโยชน์ส่วนตัวในการทำลายคนอื่น
ในการที่จะจับคู่ต่อสู้ทางการเมืองให้ มีปัญหาอย่างที่ท่านก็ขออภัยที่เอ่ยนามท่านเสรีพิสุทธิ์เคยพูดในรายการตอนดีเบตใช่ไหม
ถ้าคนที่ต้องการที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพรคือคนที่สามารถพูดเรื่องนี้ได้อย่างมีวุฒิภาวะ
คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในระบบแบบนี้ได้ ต้องเป็นคนที่เป็นทั้งเบรกแล้วก็คนที่เป็นทั้ง buffer เป็นคนที่สามารถที่จะเป็นกงล้อก็ได้ เป็นคนที่เบรกก็ได้
คือว่าไม่เบรกไม่ให้ความขัดแย้งของพี่น้องประชาชนเข้าไปถึงสถาบัน ไม่ได้บอกว่าเออปัญหานี้เกิดจากวัคซีนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างที่เคยเกิดขึ้นอย่างที่คุณธนาธรเคยพูด
พระมหากษัตริย์ไม่สามารถทำอะไรผิดเพราะท่านทำอะไรไม่ได้ท่านอยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญคุณต้องการนายกรัฐมนตรีที่สามารถเข้าใจระบบแบบนี้และไม่เอา พระราชฐานะลงมาคุกคีกับการเมืองสิ่งที่คุณเข้าใจคุณต้องลองคิดดูดีๆว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่ทำลายสถาบันมากกว่ากัน
ไม่ต้องทำตอนนี้ไม่ได้เหรอคะมีหลายพรรคการเมืองที่น่าจะเห็นด้วยกับก้าวไกลน่าจะมีจุดร่วมกันไม่น้อยแต่ว่านี่อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดแล้วกลายเป็นว่าอาจใช่อาจจะทำให้ไม่เกิดเวลานั้นอีกเลยถ้าก้าวไกลดันตั้งแต่วันนี้
อย่างเช่นผมผมต้องพูดให้ชัดนะเรื่องนี้ก็อย่างที่เราเคยพูดกันในดีเบตนะเพราะว่ามันมีผังแผนผังล้มเจ้าอย่างที่เคยพูดขึ้นมาแล้วพอไปสารภาพในศาลบอกว่าไม่มีจริงคิดขึ้นมาเองแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดถูกหรือเปล่าว่าตอนที่มันมีขบวนการแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยเกลียดชังกันมากขึ้นแตกแยกกันมากขึ้นจนกระทั่งมี สาเหตุที่เป็นเป็นพฤษภาเลือดเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำตอนนี้แล้วรอให้มันเป็นลูกผม

สดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป